เรามาดูข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะฮะคุณพิธาจำได้ไหมที่ทำท่านี้ตอนที่เดินออกจากสภา
แต่มาถึงวันนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเกือบครึ่งชั่วโมง
เพื่อเปิดทางให้พรรคเนี่ยเลือกเลือกใครรู้ไหมเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ เพื่อจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ค่ะ
คุณผู้ชมฮะนี่คือโพสต์ล่าสุดของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
ระบุไว้แบบนี้ว่าเรียนสมาชิกพักเก้าไกลทุกท่านและพี่น้องประชาชน
ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศแม้วันนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับ
เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าพักเก้าไกลต้องเดินหน้า
สู่การทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในฐานะฝ่ายค้านที่มีเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
แต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้
ผู้นำฝ่ายค้านจำเป็นต้องเป็นสสที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพักของพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่ง
และปัจจุบันผมยังอยู่ภายใต้คำสั่งของสารรัฐธรรมนูญที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส.
ผมจึงยังไม่สามารถเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษดร
และไม่สามารถจะดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านได้ในระยะเวลาอันใกล้
ขณะเดียวกันนะครับผมได้หาบรือกับคณะกรรมการบริหารและสสของพรรคก้าวไกลแล้วเห็นว่า
บทบาทผู้นำฝ่ายค้านมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อระบบรัฐสภา
และสมควรเป็นบทบาทที่รับผิดชอบโดยหัวหน้าพักของพักฝ่ายค้านหลักในสภา
ซึ่งตอนนี้จริงก็คือพักเก้าไกลแล้วนะครับ
ผู้นำฝ่ายค้านจะเปรียบเสมือนหัวเรือที่กำกับทิศทางการทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้าน
เพื่อตรวจสอบถวงดุลรัฐบาลและผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลง
ยังตกหล่นจากนโยบายของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
คุณผู้ชมฮะฟังประโยคต่อจากนี้ให้ดี
ดังนั้นผมจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักก้าวไกลณขณะนี้
เพื่อเปิดทางให้พักเลือกสอสอที่สามารถทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภา
ขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพักแทนที่ผม
ผมขอยืนยันกับทุกท่านนะครับไม่ว่าสถานะของผมเป็นเช่นไรเป็นอย่างไร
ผมไม่ได้หายไปไหนแต่จะยังคงทำงานร่วมกับพักเก้าไกลและพี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลัง
เพื่อขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงที่เราปรารถนาร่วมกัน
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ผมขอเชิญสมาชิกพรรคก้าวไกลมาพบอีกครั้ง
ในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งเขตดินแดงนะฮะ
เพื่อมุ่งหน้าสู่การสร้างพักการเมืองที่เข้มแข็งของพวกเราไปด้วยกันนะครับ
ด้วยความเคารพในอำนาจของ ประชาชนพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกล
ลงท้ายไม่ได้เขียนแล้วนะว่าหัวหน้าพักเก้าไกล

คุณผู้ชมฮะการประกาศลาออกของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
เพื่อเปิดทางให้มีหัวหน้าพักคนใหม่ไปทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้าในสภา
แสดงว่าพักก้าวไกลน่าจะยอมทิ้งตำแหน่งรองประธานสภาคนที่
ที่หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาดำรงตำแหน่งอยู่ด้วยนะครับ
เพราะตามรัฐธรรมนูญมาตรา๑๐๖บอกว่าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน
ห้ามมีสอสอเป็นรัฐมนตรีแล้ว
ยังห้ามมีสอสอเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
หรือรองประธานสภาผู้แทนราชดรด้วยนะฮะ
ลาออกครั้งนี้สรุปง่ายชัดเจนนะครับ
ก็คือพักเก้าไกลต้องเลือกหัวหน้าพักขึ้นมาใหม่

จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภา
ไม่ตกไปถึงพักอื่นพักรอง